ประชาชนยังให้ความสนใจคดีที่
ภรรยานะครับร่วมกับหลานชายฆ่าหั่นศพนะครับ

แล้วก็ตระเวนเอาชิ้นส่วนเนี่ย
ไปทิ้งนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหามาสอบปากคำเพิ่มครับ

หลานชายเนี่ยตอนเอามีดไปทิ้งเนี่ย
มีดสปาต้าที่ หั่นศพเนี่ย

ตำรวจสพวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
นำตัวนางสาววาสนาเข็มขาวหรือว่าจอย
และนายอนันตชัยถิ่นชัยโยหรือว่าเมฆนะครับ
ผู้ต้องหาที่ร่วมกันฆ่าหันศพนายสุบินเกรดฮิรัน

แล้วก็พาไปชี้จุดนะฮะ
บนรถกระบะสีขาวที่ใช้บรรทุกชิ้นส่วนศพของนายสุบิน

ซึ่งในวันเกิดเหตุนายอนันตชัยหรือเมฆเนี่ยนะฮะ

จุดที่ทั้งคู่เอาถุงดำสามถุงเนี่ย

แล้วก็บันทึกภาพไปประกอบสำนวนคดี

จากนั้นครับตำรวจนำตัวในเมฆไปชี้จุด

บริเวณคูน้ำเล็กริมถนนศรีนคริน

โดยให้ในเมฆชี้จุดแล้วก็โยนหินลงน้ำ

คือก็จะได้ดำดำเจอดำค้นดำเร็วไง

นักประดาน้ำสี่คนใช้เวลาแค่สามนาที

มีดสปาต้าที่หั่นศพเขาอะเนี่ยครับ

มีประสบการณ์สามนาทีหาเจอเลย
ในเมฆยืนยันว่าใช้มีดเล่มเดียวเล่มนี้แหละครับ

แล้วหลังจากนำชิ้นส่วนศพไปทิ้ง
แล้วก็เผาที่อายุทยาแล้วนะครับ

ในหมู่บ้านจัดสรรย่านบางพลีสมุทรประการ

โดยหลังเลิกงานประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็นได้

เอาเสื้อที่ใส่ในวันก่อเหตุไปทิ้ง
จากนั้นก็เอามีดมาทิ้งที่คูน้ำที่ผมเล่าไปนี่แหละฮะ

แต่มีดวันนี้ที่เอามาทิ้งเป็นมีดที่ใช้หั่นใช่ไหมฮะใช้หั่นศพแล้วมีดที่แทงล่ะ ก็อันนี้
มันมันมีทั้งหมดสองเล่มไหมครับ
มันมีเล่มเดียว มีเล่มเดียว ยาวประมาณเท่าไหร่

หั่นกับใช้แทงเนี่ยคือมีดเล่มเดียวกันใช่ใช่ไหมฮะ
หลังจากขับแบ็คโฮเสร็จประมาณกี่โมงที่เราเอามาทิ้งตรงนี้ครับ

คุณผู้ชมอาจจะตั้งคำถามกันเยอะนะคะ
ว่าจริงแล้วทั้งสองคนที่เป็นผู้ต้องหา

แล้วต้องมาหาหลักฐานอะไรเยอะแยะ
คือเรื่องของการทำสำนวนต้องรัดกลุ่มมากนะครับ
เพราะมันเคยเกิดกรณีที่ผู้ต้องหาหรือว่าจำเลย
พอขึ้นศาลแล้วไปกลับคำให้การในศาล
วุ่นเลยนะคะ ทีนี้ไปหาต่อค่ะ ใช่
เสื้อสีเขียวที่ผู้ก่อเหตุใส่ในวันก่อเหตุ

ก็คือ ข้างถังขยะปากซอยย่านบางพลี
แล้วก็ป่าทูบฤษีท้ายซอยค่ะ
ตามที่นายเมฆคนนี้กล่าวอ้าง
ไปหาสองจุดนะหากันพักใหญ่แต่หาไม่เจอ

แล้วก็พากันกลับไปที่สพวังน้อยนะคะ

ทีนี้ประเด็นสำคัญเลย
ที่ตำรวจเขาสามารถตามจับกลุ่มสองคนนี้ได้

เป็นบันไดก้าวแรกเลยนะคะเห็นไหมครับคุณผู้ชม
นี่เป็นกล้องวงจรปิดภายในซอยกาหลงห้า
จังหวัดนนทบุรีนะคะเห็นว่ารถกระบะคันนี้แหละ
ที่นายเมฆกับนางสาวจอยเขาขับออกมาจากซอย
หลังจากที่ก่อเหตุชำแหละร่างของคุณสุบินแล้วนะ
ตีสองสิบสามนาทีรถกระบะคันสีขาวคันนี้
ซึ่งชื่อผู้ครอบครองเป็นของคุณสุบิน
รถคันนี้ขับออกมาจากบ้านแล้ว
ท้ายกระบะคุณเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นคือศพของคุณสุบินนะ

หลังจากนั้นช่วงเวลาตีสี่ห้าสิบสองนาทีรถกระบะ
ก็ขับมาที่บริเวณสามแยกอย่างช้าก่อนที่จะเลี้ยวซ้าย
มุ่งหน้าสู่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
แล้วก็ต่อมาเวลาตีห้านาฬิกาสี่นาทีนะคะ
กล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งเห็นรถขับผ่านไปด้วยความเร็ว
เพราะตอนนั้นเนี่ยใกล้สว่างแล้วนะคะใกล้สว่างแล้วเนี่ยกล้องนี้ค่ะนะ
ครับ อะทีนี้คุณผู้ชมไอ้จุดที่เอาศพไปทิ้งเนี่ยแหมมันก็วังเวงเนาะ
ชาวบ้านรู้ข่าวว่ามีเอาคนตายมาเผาตรงนี้
ในซอยบ้านที่เกิดเหตุเขาบอกว่าตอนนี้นะบรรยากาศในช่วงกลางคืน
โดยเฉพาะบ้านที่มีการชำแหละศพเนี่ยนะคนในซอยเนี่ยก็ไม่กล้าเดินผ่าน
ที่สำคัญนะเขาบอกว่าเด็กลูกเขาได้ยินเสียงคล้ายคนอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุด้วย
แต่จริงแล้วมันไม่มีคนอยู่นะทำให้ตอนนี้ไม่มีใครกล้านอนคนเดียว
ไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวเพราะกลัวเรื่องราวของวิญญาณผู้ตายที่อาจจะอยู่ในบ้านหลังนี้ก็ได้นะครับ เด็กมันก็กลัวกันมันไม่กล้ามาเล่นธรรมดาบ่ายเย็น
ตอนนี้ทุกคนที่อยู่บ้านใกล้เคียงกับบ้านที่เกิดเหตุ
ได้แต่เพียงแค่ปลอบขวัญเด็กลูกในบ้านว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรให้ทุกคนนั้น

อย่างที่ผมบอกครับโอเคล่ะหลายคนบอกว่าการพูดของผู้ต้องหาน่ะ
จะพูดยังไงก็พูดได้เพราะคนตายเขาลุกขึ้นมาเถียงไม่ได้
แต่เราก็ต้องฟังเขาในส่วนของคนตายเนี่ยเดี๋ยวพยานหลักฐาน
โดยเฉพาะทางนิติวิทยาศาสตร์ที่มันโกหกไม่ได้มันจะยืนข้างเขาครับ
แต่วันนี้คนที่พูดได้เขาขอพูดนางสาววาสนาคนที่ร่วมกันฆ่าหันศพสามีเนี่ยนะฮะ
เขาเปิดใจกับไทยรัฐทีวีครับคุณผู้ชม บอกว่าอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปี
เธอใช้คำเปรียบเทียบบอกว่าคนในครอบครัวเหมือนตกเป็นทาสอารมณ์ของคุณสุบิน นะฮะ อืม
อารมณ์ร้อนโมโหร้ายนะครับขนาดลูกชายนะฮะของเธอที่เกิดกับนายซูบินเนี่ย
ยังถูกตีนับไม่ถ้วน เข้าโรงพยาบาลมาแล้วด้วย ลองฟังเธอดูฮะ
เป็นคนที่อบรมไม่ได้ บอกสอนไม่ได้ เตือนไม่ได้ คนอย่างนี้เลยนะ เตือนไม่ได้ อบรมไม่ได้ สั่งสอนไม่ได้ เนี่ยไม่ได้เลย
เขาจะไม่ยิ่งเตือนยิ่งดันทุลังยิ่งบอกไม่ให้ทำยิ่งทำ
ยิ่งบอกอย่าทำนะยิ่งทำอย่าไปนะยิ่งไปอย่ามานะยิ่งมา
เป็นคนอย่างนั้นเอาชนะ ทุกคนทุกเรื่อง
ไม่ว่าเรื่องนั้นจะมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลก็ช่าง
จะไปแต่ทางของตัวเอง ทางดีไม่ค่อยอยากเอา
จะเอาแต่ทางไม่ดี และที่สำคัญนะคือเนี่ย
ชอบเอาพวกสายไฟสายยางมาตีลูก

ลูกเนี่ยจะเป็นอะไรที่รู้พฤติกรรมเพราะอยู่ในครอบครัว

เอาสายยางเอาสายไฟมาตีลูกฟาดตี
ผู้ต้องหาจะพูดว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่มีผลต่อคดีนะคะ

เธอบอกว่าขอได้ไหมคุณตำรวจขออย่างเดียวขอสิ่งเดียวก่อนที่
ดิฉันจะเข้าไปรับชะตากรรมรับโทษ ขออยากเจอหน้าลูก
เมื่อวานนี้พี่สาวของคุณวาสนาก็เลยพาลูกทั้งสองคนเนี่ย
มาหาแม่ที่โรงพักนะคุณดูนะบรรยากาศตอนนี้
ทันทีที่เห็นหน้าลูกวาสนาร้องไห้กอดลูก
แล้วก็บอกลูกสองคนนะบอกว่า

ลูกทั้งสองคนก็พูดบอกว่าใจจะขาดแล้ว
ขอให้ลูกทั้งสองคนเป็นเด็กดีเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่นะคะ

ตำรวจก็ให้เวลาครอบครัวได้พบหน้ากันนะ
ใช้เวลาตรงนี้สักประมาณยี่สิบนาที
ก่อนที่จะคุมตัววาสนากลับไปยังห้องควบคุมตัวนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสได้พูดคุยกับพี่สาวของนางสาววาสนา
พี่สาวของวาสนาบอกทีมข่าวบอกว่า
หลังจากนี้จะพาหลานทั้งสองคน
กลับไปอยู่บ้านเกิดของคุณวาสนาก็คือที่จังหวัดหนองคาย
แล้วก็จะดูแลช่วยดูแลให้ส่วนเธอเอง
ถึงพี่สาวก็ให้กำลังใจน้องสาวบอกว่าให้ทำใจให้สบาย
เด็กทั้งสองคนเข้มแข็งมาก ไม่ร้องไห้ให้เห็นเลยนะคะ
อย่างที่บอกไปแหละครับว่าผู้ต้องหาพูดได้มีสิทธิ์ที่จะพูด
ผู้ตายเขาพูดไม่ได้แล้วแต่น้องผู้ตายเขาพูดได้นี่ครับ
เราให้คุณผู้ชมไปฟังน้องสาวของผู้ตาย

คือน้องสาวของสุบินอยู่ที่จังหวัดตราด
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะมันจะไม่ตรงกันกับสิ่งที่ผู้ต้องหาพูดนะครับ
เขาบอกว่าพี่ชายเขาเนี่ยรักวาสนามาก
แล้วไม่เชื่อเลยกับพฤติกรรมพี่ชาย
ตามที่วาสนาได้กล่าวอ้างว่าชอบใช้อารมณ์ต่างนานาเนี่ย

ที่ชอบเขี้ยนตีลูกทุบตีลูกอะไรแบบนี้
นี่พื้นที่ที่ดินของคุณสุบินที่เขาสมิงจังหวัดตราดนะคะ
นู่นบ้านที่เห็นนั่นคือบ้านของคุณสุบินนะ
อันนี้คือน้องสาวเนี่ยพานักข่าวไปดูว่า
ที่ดินตรงนี้จริงแล้วมันเคยเป็นของคุณสุบินมาก่อน
แต่ขายให้กับพี่น้องราคาห้าล้านบาท

เอาเงินไปสร้างบ้านใหม่ให้วาสนา

ก็ยอมขายที่แล้วเอาเงินไปอยู่ด้วยกันที่นู่น

ขณะที่นายสุบินตอนแรกเป็นผู้รับเหมา
รายได้ดีฮะฐานะร่ำรวยเชียว
แต่ยอมเลิกกับภรรยาเก่า
ขายที่ขายทางเพื่อไปอยู่กับนางสาววาสนานี่แหละครับ
น้องสาวก็ถามว่าเนี่ยเขารักขนาดนี้

ตามที่วาสนาได้กล่าวอ้างไปข้างต้น
จนกระทั่งไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
พี่ชายเลิกทำงานเป็นผู้รับเหมาทั้งที่รายได้ดี
แต่ไปขับรถบรรทุกไปรับจ้างอยู่ที่ชนบุรี
แต่วาสนานี่แหละเป็นคนกลับพยายามตีตัวออกห่าง
แต่มาอ้างว่าถูกพี่ชายเขาทำร้ายร่างกายแบบนี้

ฟังเสียงน้องชายของคุณสุบินครับ
เราไม่เชื่อเพราะว่าเขาเตะเตะสมัยตอนรวยเขาก็เตะ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่เตะตอนสมัยเขารวยเขาก็เตะผู้หญิงคนนี้
เพราะว่ามันด่าเขามันด่ามันห่วงเขา
เขาเจ้าชู้เขาไม่ได้มีแค่มันคนเดียว

เขาเตะมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วทำไมคุณทนได้
แต่ทำไมเขาจนเนี่ยเขาเตะ
เท่าที่รู้เนี่ยเมียจะตบมากกว่า

น่าจะสามสี่ปีไหมตั้งแต่
ตั้งแต่เลิกทำกิจการเหล็กทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เริ่มจน เจอเมียไม่ดีไงมันผลาญ
ขายที่แปลงนี้ไปได้ไปกี่ล้านห้าล้าน
เจอเมียไม่ดีคือเฮงซวยแบบนี้

สิ้นชาติสิ้นสกุลเพราะว่าเจอคนเฮงซวย

หมดภายในพริบตาเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง

จอยนี่แหละถึงไม่ให้มาเหยียบบ้านนี้ไง
แต่ตอนหลังเนี่ยเขาไม่ได้ตีแล้วพี่เรา

ไม่ตีน่าจะนานแล้วด้วยแถมจะกลัวเมียซะด้วยซ้ำ
เมียเนี่ยไล่ผัวออกจากบ้าน
โดยที่บ้านหลังนั้นเงินเป็นเงินทองของผัวทั้งหมด
ถ้าเธอหมดรักแล้วเธอออกไปแต่ตัว
ไม่ใช่มาไล่ไม่ใช่มาไล่ผัว
ผัวจะไปอยู่ไหนผัวหมดตัวแล้ว

คนละเรื่องเลยกับที่จอยหรือวาสนาพูด
จริงแล้วคุณสุบินกลัวเมียด้วยซ้ำกลัวจอด้วยซ้ำ
แต่ตามที่เสียงเราได้ยินมีคนพูดขึ้นมาว่าก็ได้เมียไม่ดี
อืม เออคุณผู้ชมฟังเองตัดสินเองเพราะผู้ตายพูดไม่ได้
แต่น้องสาวและครอบครัวผู้ตายยังพูดได้อยู่
เดี๋ยวจะขาดช่วงคุณผู้ชมจำได้ไหม
เมื่อวานนี้ตอนที่เขาไปจับอะ ไปจับตัววาสนากับหลานเนี่ยที่หน้าบ้านเนี่ย
มันมีอีกอีกข้อความอีกชุดหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม
ก็เรื่องส่วนตัวของเขามันก็ใช่แหละครับ
แต่คดีนี้ประชาชนให้ความสนใจแล้วมูลเหตุจูงใจเนี่ย
มันถูกชี้ว่าซูบินเนี่ยนะครับไม่ดีใช้ความรุนแรง
เดี๋ยวลองฟังที่ชาวบ้านเขาโจทย์จันทร์กันนะฮะ
คือเขาพูดกันประมาณว่า แม่ก็ ทั้งคู่ แรงทั้งคู่
เมื่อวานนี้นะฮะที่ชาวบ้านเขาพูดกัน
คือ สังคมไทยนะ คุณอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ย

ต้องถามคนข้างบ้านกับเข้าร้านทำผม
จะเป็นแหล่งศูนย์รวมข้อมูลของหมู่บ้าน
คืออย่างนี้ค่ะคุณสุบินเนี่ยเขาเคยมีภรรยามาแล้วหนึ่งคน

แล้วภรรยาหลวงเนี่ยคือเคยมาตามที่บ้านหลังนี้แหละ
ที่บ้านซอยกาหลงห้าบางบัวทอง
ที่คุณสุบินกับคุณวาสนาเขาอยู่ด้วยกัน
แล้วชาวบ้านเขาก็เห็นว่าตอนที่เมียหลวงมาตามเนี่ยคือมีการ
สนาด้วยนะคะแล้วตอนนั้นเนี่ยตามรายงานข่าวที่ชาวบ้านบอกเนี่ยก็คือ คือคุณสุบินก็ปล่อยให้ คุณวาสนาเนี่ยไปทุบตีเมียหลวงไงนะนี่ชาวบ้านเขาก็เลยตะโกนด่ากัน

ตะโกนด่าเอาจริงนะคะอันนี้ชาวบ้านพูดดิฉันไม่ได้พูด
ตะโกนด่าเมียน้อยเมียน้อยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถึงได้บอกว่าเราต้องฟังความหลายฝ่ายหน่อย
สิ่งที่วาสนาพูดหรือว่าจอยพูดเนี่ย
ก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะพูดได้แต่ความจริงเป็นอย่างไรก็ยังไม่ทราบ
เพราะว่าทางครอบครัวผู้ตายบอกว่าสุบินกลัวเมียด้วยซ้ำไป
คือกลัวจอยมากด้วยซ้ำไปจะไปทุบตีไม่ใช่
สุดท้ายแล้วครอบครัวเชื่อว่าสุบินเนี่ยอาจจะถูกวางแผนลวงไปฆ่ามากกว่า
โดยเอาลูกสองคนเนี่ยไปไว้ที่บ้านญาติก่อนนะฮะแล้วก็ให้หลานชายเป็น
คนลงมือนะฮะทางญาติขอให้ตำรวจทำคดีนี้อย่างเป็นธรรมให้กับผู้ตายด้วย นะครับเพราะว่าไม่เชื่อในสิ่งที่วาสนาได้ให้การไป ขณะที่ในวันนี้ตำรวจจะนำผู้ต้องหาสองคนนะครับ อืม
ก็คือจะเอาตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ตามที่แจ้งข้อหาไปก่อนหน้านี้ก็คือหนึ่ง
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพ
และสามทำลายศพเพื่อเป็นการปิดบังการเสียชีวิตนั่นเอง
ก็ว่าไปตามกระบวนการนะฮะ